มาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องบนท้องถนนแต่อุบัติเหตุครั้งนี้เศร้าจริงครับ
ผู้หญิงตั้งคันได้สามเดือนนะคะขี่รถมอเตอร์ไซค์จะแซงรถกระบะ
เร่งเครื่องจะแซงรถกระบะแต่ปรากฏว่าถนนลื่นค่ะ
รถเนี่ยเสียหลักล้มแล้วร่างของเธอเนี่ยหลุดเข้าไปใต้ท้องรถถูกรถทับค่ะ
เสียชีวิตทั้งแม่แล้วก็ลูกเลยนะคะ คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะ
นี่เป็นภาพจากเนี่ยค่ะ กล้องของร้านขายของชำเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้
คือเอากันจริงมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากเพราะว่าอยู่ในช่วงจังหวะเลี้ยว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สี่แยกในหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านนาซำที่เลยนะคะ
รถจักรยานยนต์คนขับคนขี่ก็คือนางสาวอรนุชเธออายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วตั้งครรภ์ได้สามเดือนนะคะ
คือเลี้ยวขวาที่สี่แยกแล้วเขาก็ออกขวาจะแซงรถกระบะแต่ตรงนั้นน่ะตรงจุดที่เขาเลี้ยวเนี่ย
คือพอไปดูแล้วเนี่ยมันมีน้ำขังอยู่รถของเธอก็เลยเสียหลักล้มนะคะ
แล้วร่างเนี่ยจังหวะมันหลุดเข้าไปใต้ท้องรถกระบะ
ค่ะ ล้อหลังทับร่างบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
ลูกในคันก็เสียชีวิตไปด้วยค่ะ
คนขับรถกระบะนายชานรงค์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
คือพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบลงมาช่วยดูคนเจ็บนะ
ให้เงินช่วยเหลือไปเบื้องต้น ห้าพัน บาทต้องยืมมาจากญาติด้วย

ก็รู้สึกเสียใจและตกใจเมื่อรู้ว่าผู้บาดเจ็บนั้นเสียชีวิตแล้ว
คือเธอเสียชีวิตหลังจากนั้นสองวันนะคะ
นายอัธชัยใจเสือกุลนะคะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ที่นั่งซ้อนท้ายมาบอกว่ามันเกิดจากรถจักรยานยนต์ของเขา
คันที่เขาซ้อนมาเสียหลักพลิกคว่ำเอง
คือซ้อนกันมา คือมันน้ำมันอยู่ตรงนั้นอะแล้วจังหวะเลี้ยวอะนะคะ เขาก็ยอมรับนะ
มันถนนมันลื่นเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
มันก็เลยล้มแล้วครับ
ขับเลี้ยวครับมันก็เลยไปล้มแล้วครับ อ่าแล้วคนซ้อนพอล้มเสร็จปุ๊บมัน
ถลายลงไปที่ล้อเลยใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้

แต่ผมเอามือผลักกับรถกระบะที่เกิดเหตุเลยครับครับ
แต่ว่าตัวคนขับนี่ล้มไปเลยครับ

ลงไปที่ล้อเนอะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ในทางคดีเนี่ยตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำและหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
กล้องวงจรปิดจะเห็นชัดว่าผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์
เสียหลักล้มไปใต้ท้องรถแล้วคนขับรถกระบะ

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างหารือกับประกัน
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ